ใหม่หน่อยค่ะก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่า
อู่ซ่อมรถเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้หรือไม่นะคะ
คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันผู้ชายคนนี้เอารถยนต์ไปเข้าอู่
ซ่อมนานเป็นปีเลยค่ะแต่ปรากฏไปตามรถเนี่ยนะคะ
รถไม่อยู่แล้วถามเจ้าของอู่เจ้าของอู่บอกว่า
เอารถไปให้คู่กรณีที่เอารถมาซ่อมแต่ไม่ได้ซ่อมอะ

เจ้าของรถก็ต้องตามทวงค่ะว่าเมื่อไหร่จะได้รถตัวเองคืน
จนตอนนี้ยังไม่ได้คืนเลยไปแจ้งความแล้วด้วยนะคะ
นายทันพิสิทธิอินสันค่ะเป็นเจ้าของรถ
เอาไปซ่อมที่อู่ก็จ่ายไปทั้งหมดห้าหมื่นกว่าบาท
เอาไปซ่อมเมื่อกลางปีหกสี่ปีหกสี่นะคุณผู้ชม
แล้วรับรถจากอู่ไปได้สองสามเดือนรถไฟฟ้ามันมีปัญหา
ก็เลยเอากลับไปซ่อมอีกเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนปี สองพันห้าร้อย
เจ้าของอู่ก็เอาไปซ่อมระหว่างจอดซ่อมเนี่ยเขาบอกเขาโทรเช็คตลอดเลย
ซ่อมเสร็จหรือยังซ่อมเสร็จหรือยังก็ได้คำตอบว่ายังไม่เสร็จ
อะนัดส่งมอบรถกันวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีหกห้า
ก็เลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็ไม่ได้รับตามกำหนดค่ะ
ยังไม่ได้รับรถอยู่ดีนะคะคราวนี้เลยต้องไปตามที่อู่ค่ะ
ก็ไม่เจอรถตัวเองนะคะเจ้าของอู่บอกว่า
เอารถเนี่ยไปใช้หนี้ให้กับคู่กรณีที่เอารถยนต์มาซ่อมก่อนหน้านี้
ซึ่งเขาจ่ายเงินไปแสนกว่าบาทแต่ไม่ได้ซ่อม
ก็เลยให้รถของนายพิสิทธิ์ไปใช้ก่อน
ก็เกิดคำถามว่าได้ เหรอคะ ได้เหรออย่างนี้ได้เห รอได้ เหรอ เออ
คุณทันพิสิทธิ์บอกอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วมันไม่ถูก

แต่เจ้าของอู่เอาไปให้คนอื่นใช้ได้ยังไง

ตอนนี้ลำบากมากต้องผ่อนรถเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท

เจ้าของอู่ตอนนี้ปิดมือถือแล้วค่ะ

ติดต่อยากขนาดเลยครับ
แล้วเขาก็ถือวิสาสะเอารถเรา
ไปให้ลูกชายของเขาของเขาได้

ตามหาอยู่ครับพี่ไม่เจอเลย

แต่เขาก็บอกคร่าวว่าอยู่แถวมชอย่างนี้

วิงวอนอะไรกับคนที่กำลังใช้รถอยู่บ้าง
ก็อยากให้ขอให้เอามารถรถมาคืนครับ

คือใจจริงเราอยากได้รถเราคืนแค่นั้นแหละ
เราไม่ต้องการจะเรียกร้องอะไรให้มันเป็นเรื่องวุ่นวายครับพี่
อะเนี่ยค่ะก็ไปแจ้งความ
กับตำรวจสพสารพีเมื่อวันที่สองธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ก็เรียกเจ้าของอู่มาคุยกันจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลดเลยคุณนัทพงศ
โอ้โหน่าเห็นใจมากแต่ว่าคำถามก็คือว่า

รถของเราเอาไปซ่อมแล้วเอาไปให้คนอื่นขับ
แล้วพอจะเอาคืนก็ไม่เอามาคืน
คือ เขาแจ้งความกับสภสารพีไปสองเดือนคดีไม่คืบหน้านะคะสองธันวาคมเพิ่งเรียกเจ้าของอู่มาเจรจาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คืนคุณทันพิสิทธิ์บอกขอวิงวอนช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยเถอะถ้าใครเจอ
ของเขาเนี่ยจะมีรางวัลให้ด้วยรถของเขาจะไม่เหมือนรถรุ่นเดียวกันนะคะ
เนี่ยค่ะติดต่อได้เลยนะคะเขาให้เบอร์ไว้ค่ะ
เนี่ยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า หก สอง สาม ศูนย์ สี่ หรือจะ inbox เฟซบุ๊กก็ได้นะคะ
คือก็กลายเป็นความเดือดร้อนของเจ้าของรถต้องตามหารถเองอย่างนี้เหรอคะ
มันยิ่งถามมันก็ยิ่งงงนะคะว่าเออมันทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ